สำหรับการปฏิบัติงานหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต่างเนี่ยนะคะ
วันเต็มแล้วนับจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
หลวงราชการที่สิบพระองค์ทรงห่วงใยในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ
ขณะที่การปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยซิลวันนี้เข้าถึงโถงที่สาม
แต่ไม่ได้กลับออกมาอันนี้เป็นข่าวดีไม่ได้กลับออกมาหมายถึงว่า
มันอยู่ได้แล้วตอนนี้มีการนำอุปกรณ์ต่างเครื่องมือสำหรับ
สำหรับการทำหน้าที่เพื่อไปต่อถึงหาดพัทยาเอาไปตรงจุดนี้แล้ว
คือสรุปประเมินหน้างานตอนนี้เนี่ยคือน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ
เพราะว่าไม่มีการถอนทีมออกมาแล้วก็เดินหน้าต่อนะ
ค่ะซึ่งในจุดนี้ในถงที่สามนี้นะคะมีการตั้งเป็นกองบัญชาการส่วนหน้านะคะ
นายนรงศักดิ์โอสดธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
สำหรับชาร์จไฟเพื่อสนับสนุนการทำงานของหน่วยซิล
ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในด้านในถ้ำเพื่อให้การทำงานนั้นสะดวกมากยิ่งขึ้น
หลังจากได้รับมาแล้วจึงชาร์จไฟให้เต็ม
เมื่อเต็มแล้วได้ถอดนำไปให้เจ้าหน้าที่ด้านใน
ติดตั้งภายในถ้ำเพื่อให้ในถ้ำสว่างขึ้น
ทำให้หน่วยซิลด้านในปฏิบัติหน้าที่อย่างสะดวกค่ะ
ในฐานะที่ตนเองเป็นตัวแทนผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการครั้งนี้
น้อมรับพระมหากรุณาที่คุณเป็นอย่างยิ่ง
ซึ่งพระองค์ท่านทรงเมตตาคณะทำงานและครอบครัวของทั้ง สิบสาม ชีวิต

และพระองค์ท่านติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านดูเราอย่างที่ผมบอกนะท่านท่านเป็นห่วงพวกเรานะครับ
ครัวเป็นห่วงพวกเราทั้งผู้ปฏิบัติงานนะครับวันนี้ท่านพระราชทานไฟ แอล อี ดี นะครับท่านเคยเห็นไหมฮะไฟเอองั้นโอเคตรงนี้เลยเพราะอันนี้ห้อยกันเต็มเลยนะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ ชาร์จไฟได้ พอพอเสียบปุ๊บเนี่ยชาร์จเราชาร์จอยู่พอเราใช้ปุ๊บเราหมุนออกไปเดี๋ยวซีลจะเอาเข้าไปในถ้ำเราร้อยอย่างนี้ไว้พอไขปุ๊บถ้ำก็จะสว่างขึ้น

เราก็จะมีหน่วยที่ไปกำลังเติมกำลังเข้าไป
เอานั้นมาชาร์จแล้วเอานี้อันใหม่ส่งเข้าไป

อันนี้ต้องในฐานะผู้แทนนะครับ
ในฐานะ ผู้บริการศูนย์ปฏิบัติการปฏิบัติการในเรื่องนี้นะครับ
ผมก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
อย่างยิ่งในนามของพวกเราทุกคนนะครับ
ต้องกลับ พระองค์ท่านนะครับ
ที่พระองค์ท่านทรงเมตตากับพวกเราตลอด

นอกจากนี้นะคะผู้ว่านรงศักดิ์ได้แถลงถึงความคืบหน้าการปฏิบัติภารกิจค้นหาช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิต
ซึ่งยังคงติดอยู่ในถ้ำยืนยันยังยึดแผนที่เดิมที่วางไว้
ก็คือต้องสูบน้ำออกจากถ้ำรวมถึงเดินระบบไฟฟ้า
โดยสิ่งที่ทำเมื่อคืนนี้ได้ทำให้น้ำในถ้ำใสขึ้น
ภายนอกมาเติมไม่มากทำให้การปฏิบัติงานเกี่ยวกับน้ำทำได้เต็มที่
ส่วนของการเข้าพื้นที่อันนี้หน่วยซิลพยายามเข้าใกล้ให้ถึงตำแหน่งน้อง
ทั้งสิบสามชีวิตให้ได้นี่เป็นการคาดการณ์ก่อน
ว่าน้องน่าจะอยู่ที่บริเวณหาดพัทยา
โดยต้องเข้าถึงโถงสามซึ่งหน่วยซิลทำงานยากมาก

โดยขณะนี้น้ำยังไม่หมดถ้ำ
ต้องนำอุปกรณ์และอาหารเข้าไปเพิ่มเติมด้วย
อกจากนี้พยายามเข้าถ้ำในช่องทางอื่น

และจากการสำรวจทุกพื้นที่ประเมินโพรงถ้ำกว่าสิบโพรง
ซึ่งวันนี้กำลังสำรวจสองโพรง
ส่วนการเจาะหลุมบาดานเพื่อพร่องน้ำ
สามารถนำน้ำออกได้มากเป็นที่น่าพอใจ

ก็พบเรื่องของมีน้ำเข้าไปในพื้นที่ของชาวบ้าน
อยากให้ฝ่ายปกครองไปช่วยทำความเข้าใจกับชาวบ้านค่ะ

ตอนนี้ชัดเจนว่าเราเข้าไปถึงโถงสามนะครับโถงสามแน่นอน
แล้วเรากำลังจะยึดสถาปนาโถงสามตรงนี้เป็นกองกำลังของซิลในพื้นที่ถ้ำ
เอาอุปกรณ์เข้าไปต้องมีถังอากาศนะครับมีอาหารมีไฟฟ้ามีหลอดไฟมีเอ่อ
โทรศัพท์หมอที่ดำน้ำได้ก็มีคนที่อาสาจะเข้ามาดำน้ำ
แล้วเป็นหมอเป็นในแพทย์ที่ดำน้ำเก่งก็มีนะครับแต่ต้องสแตนบายไว้เบื้องต้น
ต้องปฏิบัติภารกิจเป้าหมายคือต้องไปเจอเขาให้ได้ก่อนแผนสองของผมก็คือ
พยายามจะเข้าช่องทางอื่นให้ได้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยจริงจริง
ที่มี possibility สูงที่เมื่อวานผมพูดนะฮะถ้าถ้าท่านจำได้เมื่อวานผมให้ข้อมูลนิดนึง
คือมีอยู่แค่สองโพงนะครับวันนี้เราก็ติดอยู่ในสองโพงนั้น
ขนอุปกรณ์เข้าไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ประมาณสี่โมงเย็น
อุปกรณ์เครื่องจักรหนักทุกอย่างขนเข้าไปหมดแล้วโดยเอาเอ่อ
อากาศยานเป็นคนขนเข้าไปนะครับแล้วเราก็เอ่อ
ปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการตามแผนในแผนสามที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาว่า
มันจะมีช่วงระบายน้ำอื่นเพื่อช่วยนะครับหรือไม่อาจจะเข้าทางปลายถ้ำอะไรก็นี้นะครับ
ตรงนี้มีประโยชน์มาก เอ่อเราเจาะหลุมบาดาลข้างล่างหรือเราเราพร่องน้ำ
นะครับเอ่อน้ำออกไปเยอะมากแล้วปรากฏว่าน้ำออกไปเยอะมากเนี่ย
ในถ้ำก็ลดลงไปพอสมควรตามความที่พอใจซิลก็บอกว่าพอใจในสิ่งที่น้ำลดไปพอสมควร
ส่วนแผนที่สี่ที่มีคนชอบบอกว่าไปสแกนเอาเครื่องสแกนไปตั้ง
แล้วก็สแกนแล้วเจาะเข้าตรงข้างข้างเพราะมันบางอันนี้ก็อย่างที่
เพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันคือจะยกอุปกรณ์ที่หนักมากด้วยอากาศด้วยยานอะไรที่ไปตั้งแล้วต้อง
เลเวลถ้าเลเวลไม่ได้จะทำงานไม่ได้
ถ้าเกิดอุปกรณ์นั้นผิดไปปุ๊บวางผิดปุ๊บมันเสียหายทั้งอุปกรณ์แล้ว
เนื้องานทันทีแล้วอุปกรณ์มีมูลค่ามหาศาลนะครับ
แล้วถ้ามันหลุดมันจะยกกู้กลับมาไม่ได้เลย
ประเด็นสุดท้ายคือแผนของท่านผู้ว่า
ซึ่งท่านย้ำเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเครื่องมือ
สแกนด้านข้างของถ้ำเนี่ย

จากอุปกรณ์ที่ใช้ซึ่งเป็นเครื่องสแกน
สนับสนุนจากหลายที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก
ท่านขออภัยนะคะท่านผู้ว่าบอกว่า
ตอนนี้จะต้องดูว่าจะเอาอะไรยกเขาเนี่ย
ขึ้นไปตั้งจะเป็นอากาศยานแบบไหน
หรือจะใช้คนยกขึ้นไปเพราะว่าแพงน้ำหนักมาก
ถ้าตั้งผิดจุดอันนี้ก็สแกนไม่เห็น

แล้วถ้าไปตั้งผิดที่แล้วมันล้มลงมาพังเสียหาย
การปฏิบัติการก็จะต้องหยุดไปชั่วคราวอีก
อยากให้ทุกอย่างมันตรงมันเป๊ะจริง
ท่านผู้ว่าบอก ใช่ค่ะ มันต้องรัดกลุ่มจริงนะคะ
ก็นอกจากนี้นะคะได้ให้แพทย์ที่สามารถดำน้ำได้

ซึ่งไม่ได้มองแค่ผลสำเร็จของปฏิบัติการ
แต่ว่ามองรวมไปถึงการดูแลรักษาพยาบาล
การดูแลครอบครัวและญาติของทั้งสิบสามคนด้วย
ทั้งสิบสามคนตอนนี้อยู่ที่บริเวณเต็นต์

ดูเรื่องของจิตใจดูเรื่องของร่างกายด้วย